ข่าวแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยช่วงนี้ไม่รู้ทำไม อืม

แต่จบที่ผู้ใหญ่ไงนะครับมันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่
ที่บุรีรำครับคุณแม่เนี่ยเจ็บแค้นแทนลูกชายนะครับ
คือเพื่อนลูกชายเนี่ยเอายารักษาโรคกระเพาะหนึ่งเม็ดของลูกเธอ
ไปทิ้ง เด็กกลับมาฟ้องคุณแม่บุกไปโรงเรียนเลยครับ
ไปทำร้ายเด็กปหนึ่งถึงขั้นแน่นิ่งไปครับคุณผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากคุณตาอายุหกสิบปี
เป็นคุณตาของเขานะครับเป็นผู้ปกครองของน้องต้อน
น้องต้อนนี่เป็นชื่อสมมุตินะครับอายุเจ็ดขวบ
นักเรียนชั้นปหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสตึก
จังหวัดบุรีรำบอกว่าหลานชายถูกแม่ของเพื่อนเนี่ย
บุกมาทำร้ายทำร้ายด้วยการจับหัวกระแทกพื้นปูนซีเมนครับ
จนหลานเนี่ยแน่นิ่งไปเลยต้องหามส่งโรงพยาบาลเหตุเกิดแปดโมงเช้า
ของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาครับ
คุณตาเล่าแบบนี้บอกว่ารู้ตัวนะ
ว่าคนที่ทำร้ายหลานชายคือนางสาวทิพย์อายุสามสิบปี
เป็นแม่ของเด็กชายยะอายุเจ็ดขวบเป็นรุ่นพี่ปสองนะฮะ
สาเหตุเกิดจากวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเนี่ย
น้องต้อนเนี่ยเอายาแก้โรคกระเพาะของน้องยะไปทิ้งหนึ่งเม็ด
จากนั้นน้องยะเนี่ยกลับไปฟ้องแม่
เช้าวันรุ่งขึ้นนางสาวทิพย์มาเลย
มาทำร้ายหลานอย่างบ้าคลั่งคุณตาบอกแบบนั้น
คุณตาบอกรับไม่ได้กับการกระทำนี้จึงไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
นายวิทยาแพงวงนะครับท่านภูมิในการโรงเรียน
สอบถามครูประจำชั้นจนรู้สาเหตุบอกว่ามาจากเด็กป
หนึ่งเอายาเด็กปสองไปทิ้งนะครับนะครับจึงเรียกน้องต้อนเนี่ยเด็กปหนึ่งมาตักเตือน
จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายส่วนอาการของน้องต้อนตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
ไม่เป็นอะไรมากมีเพียงหัวที่ยังโนอยู่แล้วแพทย์ก็ให้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ต่อมาครับตำรวจเชิญตัวนางสาวทิพย์เข้าให้ปากคำ
ซึ่งเธอยอมรับว่าเธอทำร้ายเด็กจริง
สาเหตุเพราะเครียดลูกสองคนไม่สบายพร้อมกัน
มารู้ว่าลูกกินยาไม่ครบนะฮะ
แล้วก็มาถูกเพื่อนขโมยยาไปเนี่ย
เมื่อไปเห็นเด็กที่เป็นต้นเหตุ

ขอโทษทุกคนนะครับรู้ตัวว่าผิดไปแล้วครับ
ก็เครียดเรื่องอื่นด้วย เครียดเครียด

ตัวเล็กก็ไม่สบายคนโตก็ไม่สบายอย่างนี้
เขาจะหนีก็เลยจับคอเขาแล้วก็กดลงพื้นเฉย คืออยากจะขอโทษทางครอบครัวของน้องไหมครับ

มีคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาที่เพจที่ไลฟ์ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะครับ
บอกว่าเอาจริงเรื่องการเจ็บป่วยมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ
ก็หมายถึงลูกของเธอ เขาเข้าใจว่าเครียด
แต่ก็ไม่สมควรทำแบบนี้จริงขอบคุณความคิดเห็นด้วยนะครับ
หลังสอบปากคำนะครับพนักงานสอบสวนตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย

เดี๋ยวต้องรอตรวจร่างกายน้องต้อนก่อนว่า
อาการเป็นแค่ไหนต้องอยู่โรงพยาบาลแล้ว
กี่วันมันเข้าข่ายบาดเจ็บสาหัสอะไรหรือเปล่านะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ ครับ